ราชครับจังหวัดนครราชสีมามียายหลานคู่หนึ่งก็ขับมอเตอร์ไซค์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันไป สักพักหนึ่งมีรถตู้ ค่ะ
เหมือนพยายามจะเปลี่ยนเลนแต่เปลี่ยนไม่พ้นแล้วตัดสินใจกลับมาเลนซ้าย
เนี่ยฮะแล้วยายหลานล้มกริ้งยายสลบเลย

ไม่ดูไม่ถามอะไรเลย มาไม่

อ้าวมีคนนอนเจ็บอยู่นี่วะอ้าวเนี่ยชาวบ้านเริ่มมาแล้วอ้าว
วิ่งกลับไปฮะแล้วไปเลย เอออย่างนี้ก็ได้แหละครับนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกล้องหน้ารถคันที่เขาจอดอยู่
เขาเห็นพอดี อ่าเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น โอ้ต้องยกประโยชน์ให้กับ
นะฮะระหว่างทางนั้นเนี่ยเด็กคนนี้ก็พยายามจะปลุกยาย
ยายก็บาดเจ็บก็นอนลุกไม่ขึ้นนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่
บริเวณทางเข้าวัดนะครับอย่างที่เราบอกกันไปว่าคือรถจักรยานยนต์เนี่ย
พยายามจะขับเบี่ยงเพราะว่ามันมีรถคันหนึ่งเนี่ย
จอดอยู่ที่บริเวณเลนซ้ายคุณยายก็ขับเบี่ยงไปแต่ไม่ได้คล่อมเลนนะ
จังหวะเดียวกันกับรถตู้เนี่ยที่พยายามจะเปลี่ยนเลนแต่จู่จู่เนี่ย
ตัดสินใจยังไงก็ไม่ทราบย้อนกลับมาที่เลนซ้าย
นสายบัวใหญ่ชายภูมินะฮะตะบนบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยฮะ
จังหวัดนครราชศรีมานะครับรถของคุณยายเป็นรถจักรยานยนต์
ลำภูวงบาดเจ็บที่ศีรษะกระแทกพื้นแขนขวาก็บาดเจ็บด้วย
หลานชายซ้อนท้ายมาเนี่ยมีแผลถลอกเล็กน้อย
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามคนขับรถตู้มา

ก็เขาว่ากันว่ามันเป็นคนขับรถตู้ใจดำ
คือคุณขับชนเขาคุณก็รู้